ครับ ทีนี้คำถามข้อที่หนึ่งก็คือ คุณประสิทธิ์ทราบหรือเปล่าคะว่า
ทหารเนี่ยได้นำสองแอปพลิเคชันนี้ไปใช้ในปฏิบัติการ ไอ โอ
ชัดเจน มีการบอกรายละเอียดวิธีการใช้เพื่อปั่นแท็กอะไรต่าง
หรือว่าติดตามต่างเนี่ยทั้งสายขาวสายดำของ ไอ โอ เนี่ย
โดยใช้สองแอปพลิเคชันนี้ และข้อที่สอง อันนี้คุณประสิทธิ์ต้องตอบได้แน่นอน
เพราะว่าเป็นประธานบริษัทที่เป็นเครือของเจ้าของแอป เมื่อเกิดการเปิดโปงเรื่องนี้ขึ้นมา
ก็ปิดเว็บไปแล้วด้วยภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงหลังจากถูกเปิดโปงเช่นกัน
อันนี้คือเกิดปัญหาอะไรขึ้นคะ มีสองประเด็นเอาประเด็นแรกก่อน
เอาประเด็นให้ชัดๆผมสอนขับรถ เขาจะไปประดิษฐ์รถแบบไหน
นั่นเป็นเรื่องของเขา แต่ถ้าเขาถามว่า เฮ้ยอันนี้ทำอย่างไร
อันนี้เราแนะนำไม่ผิดนะครับผมปกติการสอนทั่วไป
ก็ต้องวางโปรแกรม โปรแกรมใดโปรแกรมหนึ่งที่ให้ ให้เชื่อมกัน
ส่วนเขาจะเอาโปรแกรมนั้นไปแปะไปต่ออะไรเนี่ยนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
ขอตอบข้อที่สอง ข้อสองอะไรนะคุณเจ้า
ที่ถอดมีสองประการเอาประการแรกก่อนนะ ผมว่าผู้บริหารผมใจสั่นเอง
ผมบอกตรง กลัวเกินเหตุ เขาเขาเขาเป็นข่าวเต็มไปหมดแล้ว
ทำไงดีไม่ได้รายงานผมเลยถอดเลย
ซึ่งถอดเนี่ยมันเป็นทั้งผลดีผลเสียนะ ผลดีคือมันหายไปเลยจากระบบ
แต่ผลเสียน่ะคนอื่นโจมตีได้เนี่ยเนี่ยใช่ไหมคุณผิด คุณผิดคุณเลยหลีก
ผมนี่นะยังเสียใจเลยนะ ไม่ควรจะถอดเพราะของมันถูกอะ
แล้วอย่างนี้จะกลับเข้ามาใช้ใหม่ไหมคะ
ด่าไปแล้ว ถูกต้องไหม เดี๋ยวนะเรียนขอ

ข้อแรกคือบอกว่าผู้บริหารใจสั่นข้อที่สองที่บอกว่าปิดสองแอปเพราะอะไรอีกหนึ่งเหตุผล
อะ อันอันนี้ใจสั่นก็ปิดไปเลย อันที่สองนะครับผมผมก็ถามว่าแล้วปิดปิดทำไม อ่า
ก็บอกเผื่อมีปัญหา การโจมตี อืม อืมค่ะ ผมก็ถามว่ามีปัญหาการโจมตีอะไร
เขาบอกเนี่ยมันมีแฮกเกอร์เริ่มเจาะมาแล้ว ผมบอกแฮกเกอร์นี่มาจากไหนเขาบอกไม่รู้เหมือนกัน เนี่ย อ่า
วันนี้ก็เดี๋ยวต้องเอารายชื่อแฮกเกอร์ทั้งหมดเนี่ยมาดูว่าใครคนเจาะ password ไหนมาจากกลุ่มไหน
มาจากทีมไหนซึ่งได้มาแล้วแต่ว่าผมเปิดเผยไม่ได้ฮะแค่นั้นเอง
ประเด็นมันคือว่า อันที่สองผู้บริหารผมอาจจะเอาเป็นข้ออ้างก็ได้ในการบอกปิดถูกต้องไหม
แต่มันก็น่าสงสัยถ้าเขาเอารายชื่อมาให้ผมได้ ซึ่งวันเนี้ยก่อนเข้าเข้ามามาสตูดิโอเนี่ย
เขาก็ส่งรายชื่อมาผมแต่ได้แค่สามคนแต่เจาะได้สิบแปดคนนะ เดี๋ยวจริงๆ
สักครู่นี้นี่คุณช่อเพิ่มจากเรื่องแค่รู้ไหมว่าทางกองทัพใช้สองแอปนะคะ
ข้อที่สองก็คือสองแอปทำไมถึงถูกถอดได้คำตอบแล้ว
เมื่อสักครู่นี้ที่เพิ่มคือเรื่องของการปิดเว็บถูกไหมคะ
ปิดเว็บตัวเองใช่ไหม แล้วนิดเดียวได้ไหมคะ
คำถาม สองจุดห้า นิดเดียวก็คือ คือถ้าเกิดว่าแอปนี้ใช้ในการสอนจริง ๆ เนี่ย
ทำไมถึงเป็นแอปที่เมื่อแคปหน้าจอจึงจะขึ้นเตือน
หมายความว่าเป็นแอปความปลอดภัยสูงมาก ถ้าใช้ในการเรียนการสอนธรรมดา
ทำไมต้องมีระบบที่แคปหน้าจอไม่ได้แคปหน้าจอแล้วขึ้นเตือนที่หัวหน้าหน่วย
เนี่ยก็เหมือนหัวข้อ ปิดเมื่อกี้
ก็กระต่ายตื่นตูมเกินนะครับผมก็คงไม่ต้องตอบซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะ
ส่วนการลง password อะไรต่างๆเนี่ยฝ่ายเทคนิคของโปรแกรมเมอร์เนี่ย
ของเราเนี่ย บางทีประสานกับนักเรียนจิตอาสาอยู่ตลอดนะ
บางทีเขาก็ขอความลึกเข้าไปว่าอันนี้ทำพัฒนาแบบนี้ให้หน่อยได้ไหม
เราก็อาจจะพัฒนาให้ดูเขาก็นำไปใช้ไปทดสอบทดลอง
ก็ว่ากันไปอันนี้ผมบอกตรงว่า เราก็ต้องดูว่า
วันนี้ไอที่โปรแกรมเนี้ยมันใช้แบบไหนใช้อย่างไร
Password กี่ชั้นนะครับผมนะผมจะไม่เข้าล่วงทางเทคนิค
เพราะว่าผมเนี่ยเป็นผู้บริหารสูงสุดก็จริงแต่ไม่ได้ไปเขียนโปรแกรมเอง
แล้วไม่รู้ว่ากี่ชั้นพูดผิดไปเนี่ยเดี๋ยวจะมีปัญหา ที่คุณประสิทธิ์เพิ่มมา
คือคุณช่อบอกต้องมี password ใช่ ไหมแต่ ผมเนี่ยต้องไปดูก่อนว่า อ่า อ่า
ที่เราปิดไปหรือว่าได้ใช้เนี่ยมีกี่ password

ทำไมมันต้องแคปหน้าจอแล้วต้องแจ้งเตือน

คือถ้าแอปสองแอปเนี้ย
มันจะแจ้งเตือนไปที่หัวหน้าหน่วยทันทีหมายความว่ามันเป็นแอปความปลอดภัยสูง
ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างที่พี่ประสิทธิ์ว่าก็คือเอาไว้ใช้เรียนเฉย
คือทำขึ้นมาให้ให้นักเรียนโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานเนี่ย
ใช้เอาไว้เรียนโซเชียลมีเดียทำไมมันต้องความปลอดภัยสูงขนาดนี้
จริงๆ คุณโชตินี่เก่งกว่าผมอีกนะ คือรู้ว่าแคปแล้วมันมันเด้งไปที่ที่ที่เซิร์ฟเวอร์ด้
หรือเด้งไปที่ อะผมผมผมเล่าตามตามความเข้าใจของผมก่อนนะ
ผมไม่ใช่โปรแกรมเมอร์นะแต่เป็นประธานบริหารก็จริงในในเครือนะ
แต่การแคปเนี่ยผมก็เคยสอนอยู่ครั้งหนึ่ง
ผมบอกว่าการแคปเป็นความปลอดภัยอย่างดีในแง่ที่ว่าสมมุติว่าเด็กคนนั้นน่ะ
นักเรียนคนนั้นไปทำอะไรพี่เลน ไปทำอะไรแบบแบบไม่ถูกต้อง
เราได้รู้ว่าไอ้เนี้ยแคปแล้วก็ส่งหน้าจอไปให้คนอื่น
เพราะการเรียนการสอนต้องเข้าใจเป็นเขตพระราชฐาน แล้วเป็นการเรียน
ผมต้องต้องสอนความถูกต้องเขาเรียกว่าสายสายขาว
คือสอน ให้ พระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านที่เป็นส่วนใหญ่
กับกิจการจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ส่วนวิธีการที่จะความปลอดภัยเป็นอย่างนั้น
นั้นผมก็คิดว่าทางโรงเรียนหรือว่าทางที่เขารับผิดชอบ
หรือโปรแกรมเมอร์เขาก็คงปรุงแต่งให้ตามเหมาะสม
มันควรจะเป็นแต่ผมจะไม่อธิบายลึกขนาดที่บอก
เฮ้ยต้อง password นี้เขียนอะไรอ้าว คุณช่อ อ๋อจอหวานค่ะคือ อย่างนี้ค่ะเดี๋ยวจะควบคุมแค่เวลาคุณจอมขวัญคุณช่ออยู่ตรงนี้ค่ะ เรียก

เรียนไม่ถามนะคะแต่ว่าอยากจะพูดอะไรในหัวข้อนี้

คือเรื่องเทคนิคเราอย่าไปสนใจมันมากนะคะ
ขอทิ้งท้ายนิดเดียวว่าข้อสังเกตของช่อก็คือ
ถ้าสองแอปพลิเคชันนี้ไม่ได้ถูกพัฒนาขึ้นมา

ก็คือสามารถส่งข้อความ
ในแต่ละหลายๆ Account ได้ในเวลาเดียวกัน

อันนี้ก็คือข้อสังเกตแถมมันเป็นมีความเป็นแอปที่มีความปลอดภัยสูง

ซึ่งแอปปกติเนี่ยมันไม่มีระบบแบบนี้แน่ๆนะคะ
จบเรื่องเทคนิคแค่นี้แต่ช่อขอย้ำว่า

ไม่ได้เกี่ยวข้องใดกับคุณประสิทธิ์นะคะ
คุณประสิทธิ์เป็นเพียงเป็นเพียงหนึ่งใน
จิ๊กซอว์ที่ต่อเข้ามาในระบบ
หรือการปฏิบัติการข้อมูลข่าวสาร

เผยแพร่ทั้งความรักและความชัง
โดยทำตามคำสั่งโดยถูกบังคับ
ความรักจะความจะความรักหรือความชัง

ชังเกลียดไม่ชอบประชาชน
ผู้ชุมนุมก็ขอให้เกลียดโดยธรรมชาติ

คือการด้อยค่าแพร่มลทินที่กับประชาชน

แล้วใช้ภาษีของประชาชนให้เกิดประโยชน์กับประชาชนอย่างแท้จริง